ปฏิบัติการก็คือปฏิบัติการในการทลายเครือข่ายขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
เพราะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้
แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาผิดกฎหมายจะเดินทางกลับ
แล้วก็จะมีเครือข่ายขนแรงงานเหล่านี้กลับไป
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในการขนแรงงานต่างด้าว
ก็คือเรื่องของยาเสพติดแล้วก็เรื่องของสวยต่างด้วยนะครับ

จึงปฏิบัติการร่วมกับตำรวจคอมมานโดของกองบังคับการกองปราบปรามครับ
นี่เป็นวินาทีที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ได้เดินทางไปถึงแหล่งที่แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเขาอาศัยอยู่
ตำรวจลงทันทีนะครับ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ทันทีเหมือนกันนะครับ
เป็นวินาทีที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดกองบังคับการปราบปราม
โจมเข้าจับตัวแรงงานต่างด้าวที่พยายามจะวิ่งหลบหนี
แรงงานกลุ่มนี้เห็นตำรวจนำหมายสารอาญาเข้าตรวจค้นบุคคลและสิ่งของผิดกฎหมาย
ภายในบ้านไม่มีเล็กที่ซึ่งตั้งอยู่กลางสวนกล้วยหอม
ในพื้นที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี

เอารถแบบบรรทุกปิดเข้าไป
ทางคนอื่นจะได้นึกว่าเป็นการขนของ
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงจุดนั้นนะครับแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายก็ไม่ทันตั้งตัว
ตำรวจก็ลุยในการลงไปจับกลุ่มนะครับ
ก็จากสภาพบ้านของบ้านเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในสวน
ทำให้กลุ่มนายหน้าและก็แรงงานต่างด้าวก็มองเห็นรถบรรทุกหกล้อซะก่อน
ซึ่งเป็นภานะที่ตำรวจกองปราบขับเข้ามา

มีเพียงคนไทยสองคนที่เป็นในหน้า
คนขับรถและคนต่างด้าวสัญชาติลาวสามคนที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
หญิงชาวลาวที่ถูกจับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตัวเองได้หลบหนีเข้ามาทำงานเป็นแม่บ้านในประเทศไทยนานกว่าหนึ่งปีแล้ว
โดยหลบหนีเข้ามาทางจังหวัดมุกดาหาร
แต่เนื่องจากต้องการจะกลับบ้านที่เมืองปากเซ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
จึงต้องยอมจ่ายเงินให้กับนายหน้าคนไทยจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
เป็นค่าภาษณะในการเดินทางครับ
ซึ่งพันธ์ตำรวจตรีเจษฎาโสมนัสสารวัตรกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปราม
ประกอบกับข้อมูลจากไทยรัฐทีวี
นะครับก็ทราบว่าเป้าหมาย สอง จุดที่
คอมมาโดนำกำลังเข้าตรวจค้นในครั้งนี้ ถือว่าเป็นจุดพัก
ของแรงงานต่างด้าวที่เป็นจุดสำคัญนะ
เพราะในแต่ละวันจะมีแรงงานต่างด้าวเข้าออกที่จุดนี้มากกว่า ห้าสิบ คนนะครับ
ซึ่งตำรวจกองปราบปรามจะประสานการทำงานร่วมกับตำรวจภูทรหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
เพื่อสืบสวนขยายผลไปยังในหน้าคนไทยที่อยู่เบื้องหลัง
ส่วนแรงงานต่างด้าวที่พบตำรวจจะดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ก่อนจะผลักดันออกนอกประเทศต่อไป
แต่มันมีประเด็นที่เกี่ยวข้องหลายประเด็นอย่างเช่นเรื่องของยาเสพติดนะครับ
แล้วก็อย่างเช่นเรื่องของการผ่านด่านตรวจต่าง
เพราะว่าคนเหล่านี้เดินทางมาจากต่างประเทศ
เข้ามาตามชายแดนแล้วก็เข้ามาฟังฝั่งอุบลราชธานี

การกลับไปบ้านเกิดของเขาครั้งนี้
เขาก็ต้องเดินทางจากกรุงเทพไปอุบลราชธานี
จึงมีข้อสงสัยว่ากว่าจะเดินทางผ่านไปได้ในแต่ละจุดเนี่ย
ผ่านด่านอะไรบ้าง ถูกต้องและผ่านอย่างไร
อย่างไรทำไมการตรวจสอบจึงไม่เข้มข้น
อันนี้ไทยรัฐทีวีของเรามีข้อมูล
ก็เลยได้ร่วมเปิดเผยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็กลายเป็นปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ